เกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาอีกมากมายนะคะ
และนี่ก็เป็นความเชื่อเกี่ยวกับเจ้าแม่ตะเคียน
เพราะคลิปที่เราจะให้คุณผู้ชมดูต่อไปนี้
มีสาวคนหนึ่งถูกเจ้าแม่ตะเคียนแฝงร่าง
แล้วเธอมีอาการยังไงไปดูค่ะ

เห็นไหมร่ายรำด้วยแล้วตัวสั่นด้วยอะค่ะ

ถูกแม่ตะเคียนเข้ามาแฝงร่างนะคุณ

ที่ตำบลนิคมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำ
เจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยแฝงร่างผู้หญิงคนนี้ใช่ไหม
ก็เลยทำให้เธอมีอาการร้องห่มร้องไห้
แล้วก็ทำท่าทางร่ายรำรอบต้นตะเคียนสามต้น

ครั้งแรกชื่อแม่นางทองคำ
ครั้งที่สองบอกว่าชื่อเจ้าแม่สร้อยทอง
และยังพูดอีกว่าข้าไม่ไปข้าจะอยู่ที่นี่ต่อเหมือนคุณชนะพูดเลยข้าไม่ไป ข้าจะอยู่ที่นี่ ไม่ไป ใครไล่
ผมก็ไม่ไปผมจะอยู่ที่นี่ผมรักที่นี่ เนี่ยพูดแบบคุณชนะเลยส่วนพระก็ตะโกนขับไล่ไม่หยุดเช่น
กัน ไม่อยากไปก็ต้องไป ไป ไปสิ เอาไปไปเถอะ ครับ เออ โอ้ย ไม่ไปจะอยู่นี่ โอ้ยน้องใบตองจะอยู่นี่ขออยู่นี่
ดิฉันไม่ได้พูด พระท่านตะโกนขับไล่เหมือนกันไม่อยากไปก็ต้องไปพระเนี่ยเดือดร้อนเอาลงไปจะเอาลงน้ำแล้ว ไม่ต้องให้โชคให้ลาภแล้วลงไปนี่ เจ้าแม่ที่แฝงร่างก็ร้องไห้ต่อ แล้วก็กอดต้นตะเคียนบอกว่าอยากอยู่ที่นี่ ไม่อยากลงน้ำ ไม่อยาเอา เอาอุ้ย อุ้ย นี่ เอา มันหนาว กไปจากที่นี่เล ย โอ้ย เห็นใจ
เศร้าจัง ดูดูดู อุ้ยสะอื้นด้วย เอาใจเย็นๆนะใจเย็นๆ ไป

ปอดยังแข็งแรงดีอยู่นี่
แม่ตะเคียนก็บอกว่ายังไม่อยากไปจากที่นี่
ชาวเน็ตบางส่วนที่เขาเห็นคลิปนี้นะ
ก็บอกว่าเจ้าแม่ตะเคียนเคยแฝงร่างอีกคนนึงด้วย
แล้วเหตุการณ์ก็คือเหมือนกันคล้ายกันแบบนี้
ร้องไห้แล้วก็บอกว่าไม่ไปไม่อยากไป

สาเหตุที่เขาอยากไล่แม่ตะเคียนออกไปจากที่นี่
เพราะว่าพระท่านเดือดร้อน
จากว่ามีคนมาที่นี่เยอะ
มาขอโชคขอลาบใช่ไหมคุณ

แล้วตัวของพื้นที่ของเจ้าเจ้าของเนี่ย
เขาก็ไม่อยากให้เอาต้นตะเคียนมาวางในที่ดินของเขาด้วย

ก็มันก็เป็นเรื่องความเชื่อคุณ

ที่มันเหมาะสมหรือว่าใครที่สะดวก

ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าพื้นที่ตรงนี้

แล้วก็ทำการย้ายไปที่อื่นก็ได้นะ

บันลัวหนึ่งนะคะ
เห็นคลิปดีเด็ดแบบนี้แล้ว